หลายจังหวัดก็ยังคงเดินหน้าทำกิจกรรม
เพื่อถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า อย่างต่อเนื่อง
ขณะที่สมัชชาขอนแก่นค่ะมุ่งหน้าเดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพ
ตอนนี้ล่าสุดค่ะเดินทางมาถึงจังหวัดสระบุรีแล้ว
ค่ะ กลุ่มสมัชชาประชาชน หกสิบเจ็ด คนที่เดินทางมาจากอำเภออุบลรัฐจังหวัดขอนแก่น
ตั้งแต่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาเข้าเขตอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีแล้วนะคะ
คืนนี้ก็จะพักค้างคืนที่วัดหรือว่าโรงเรียนในอำเภอน้องแคร์
ก่อนที่ในวันพรุ่งนี้เช้าจะเดินทางต่อมุ่งหน้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดราชบุรีค่ะ โรงเรียนอุดมวิทยาอำเภอบ้านโป่ง
พร้อมกลุ่มครูจิตอาสานำไข่ไก่ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ ฟอง

เพื่อแจกให้กับผู้ป่วยโรคไตที่มีปัญหาการสูญเสียโปรตีนไข่ขาวในเลือดนะคะ
คือผู้ป่วยเขามีความจำเป็นต้องกินไข่ขาวอย่างน้อยวันละหกฟอง
กิจกรรมนี้ถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ในขณะที่บรรยากาศณจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดกาฬสินธุ์
นำคณะผู้พิพากษาผู้ประนีประนอมและเจ้าหน้าที่ศาลจังหวัด
ร่วมกันทำบุญตักบาทอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
พร้อมปฏิญาณตนจะเป็นข้าราชการที่ดีและปฏิบัติหน้าที่ด้วยความยุติธรรมครับ
ส่วนที่วิทยาลัยเทคนิคมหาสารคามนะคะ ก็จัดแข่งขันกีฬาอาชีวสมานฉันท์
พร้อมแปลอักษรถวายความอาลัยแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
รวมถึงยังปลุกจิตสำนึกให้นักศึกษาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
ห่างไกลยาเสพติด รู้คุณค่าของคำว่ารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย และมีน้ำใจนักกีฬา
ปิดท้ายที่จังหวัดสตูนนะคะ โรงพยาบาลจังหวัดสตูลจัดโครงการทำดีเพื่อพ่อ
พาพ่อมาตรวจสุขภาพผู้ชายถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยก็จะเน้นการตรวจคัดกรองมะเร็งต่อมลูกหมากตั้งแต่อายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป
เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับสองของชายไทย รองจากโรคมะเร็งปอด
ก็ปรากฏว่าได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นจำนวนมากค่ะ